แล้วนะคะก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของเจ้ากาละแมที่ถูกฆ่าหมกสวนแล้วก็ถูกเฉือนเนื้อที่หลังด้วย
คราวนี้เป็นสาวเชียงใหม่ค่ะประกาศตามหาสัตว์เลี้ยงชื่อว่าเจ้ากาแฟ
หนึ่งสัปดาห์รักมากไม่รู้หายไปไหนก็พยายามที่จะประกาศหาทุกช่องทาง
เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าชยาภาพีแอลและวิชุดาศรีโพธาโพสต์ภาพประกาศตามหา
หมาพันบีเกิลชื่อว่าเจ้ากาแฟ อายุ สิบเอ็ด เดือนหายไปจากร้านกาแฟป่าเดียวกันในอำเภอแม่ริมค่ะ
ตั้งเงินรางวัลบอกว่าใครพบเห็นส่งคืนมีเงินรางวัลให้ สองพัน บาทค่ะ
ติดทำป้ายไวนิวแบบนี้แล้วก็ใบปลิวประกาศไปทั่วพื้นที่
หลายคนก็ช่วยกันแชร์เพราะว่าเป็นห่วงเจ้ากาแฟ
ล่าสุดนางสาวชยาภาวันนาเจ้าของเจ้ากาแฟโพสต์สเตตัสใหม่แล้วนะคะ
แต่เป็นสเตตัสที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับเธอค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเจ้ากาแฟถูกคนใจร้ายฆ่าทิ้งยัดใส่ถุงกระสอบไว้ที่ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ฆ่าน้องทำไมเจอกาแฟแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยตามหาช่วยแชร์
ตอนนี้น้องเสียแล้วค่ะมีคนฆ่าน้องเอาน้องใส่กระสอบมาทิ้งทางเข้าหมู่บ้าน
นางสาวชายาภาบอกว่ามีคนพบกระสอบทิ้งไว้มีกลิ่นเหม็นเน่าไม่มีใครกล้าเปิด
เธอก็เลยไปดูโอ้โหเปิดมาใจแทบขาดเลยค่ะ
มันคือเจ้ากาแฟคิดว่าคงตายมาหลายวันแล้ว
มั่นใจเลยว่าต้องมีคนฆ่ากาแฟแน่ไม่น่าจะเกิดจากรถชน
ตอนนี้มีการประสานขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะหาหลักฐานแล้วก็เบาะแสคนก่อเหตุแล้ว
ถ้าเจอหลักฐานแล้วเนี่ยจะรีบนำไปแจ้งความแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเพื่อประจานคนใจร้ายอย่างแน่นอน